ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของอุบัติเหตุที่เป็นนาทีชีวิตของหนุ่มอายุสิบเก้าคนหนึ่ง
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปบนสะพานตากศิลป์
จู่มันไปผ่านจุดหนึ่งของสะพานแล้วมันทำให้รถเสียหลักแบบปัดไปปัดมา
รถไปกระแทกกับบารีเออร์ฝั่งขวาแล้วตัวเขาเนี่ยตกลงไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยาโอ้โหสูงมาก
แต่ก็โชคดีจังหวัดนั้นมีเรืออยู่แถวนั้นก็เข้าไปช่วยแล้วเขาก็รอดตายอย่างหุดหวิดนะครับ
นี่คือภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งที่ขับตามไปจับนาทีชีวิตขณะที่รถจักรยานยนต์คันหนึ่งเนี่ยเสียหลักชนกับแท่งเบรีเออร์
แต่ก่อนเสียหลักนั้นรถเขาเหมือนแบบ ปัดปัดนิดหนึ่งคุณผู้ชมแล้วก็ตัวเขาเนี่ยก็ตกลงไปจากสะพานตากศิลป์ลงไปยังกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
เหตุเกิดเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานสักแปดโมงเช้าได้ไอ้จุดสีแดงที่ขีดให้ดูเนี่ยมันเป็นรอยต่อของสะพาน
อาจจะเป็นจุดที่ทำให้รถเขาเสียหลักหรือเปล่าลื่นหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
สอบถามนายอานนท์จันทรวิโรธอายุสามสิบสี่ปีซึ่งเป็นคนเห็นเหตุการณ์ก็บอกว่า
ขณะที่คนเจ็บเนี่ยขับรถขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนสาธรณ์มุ่งหน้าไปทางวงเวียนใหญ่ ก็ขับขับกันอยู่
ตัวเขาเองเนี่ยอยู่เลนขวา คนคนขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เลนขวาแล้วคนขับรถตามหลังเนี่ยอยู่เลนซ้ายนะฮะก็ขับตามๆกันไป
พอถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยจู่รถจักรยานยนต์ของคนเจ็บเนี่ยเสียหลักปัดล้อปัดล้อสายแล้วตัวคนเจ็บเนี่ยพยายามประคองรถแล้วแต่ว่าประคองไม่อยู่

เป็นคนขับเรือหางยาวในแม่น้ำเจ้าพญา

แล้วก็เอาขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
หลังจากนั้นก็จะมีเรือตรวจการของกรมเจ้าท่าด้วยนะครับ

คลิปเหตุการณ์ขณะที่เขาตกลงไปแล้วนะครับ

คนที่ไปช่วยบอกว่าตอนแรกเขายังคงมีสติอยู่
แต่ว่าหายใจค่อนข้างจะแบบหอบแล้วอะครับ

ให้คนที่ประสบเหตุจับห่วงยาง

แล้วก็ลากเข้าฝั่งไปได้นะครับ
ซึ่งคนที่ประสบเหตุในสภาพอ่อนแรงมาก

ไม่ต้องตกใจจับห่วงยางไว้

แล้วก็จับมือเขาลากเข้าไปที่ท่ามเรือ

อาการก็ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่สะพานเลิศสิน

จะลื่นล้อก็เลยปัดหรือเปล่ายังไม่ทราบเหมือนกัน
ก็ถึงบอกทุกครั้งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย
คือมันต้องมีความพร้อมทั้งปัจจัยสามอย่าง
จะไม่เกิดอุบัติเหตุก็คือคนถนนแล้วก็รถ